คุณผู้ชมคะมีคนเมาถือมีดโวยวายโวยวายอารวาสค่ะ
ชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองให้มาช่วยควบคุมตัว
แต่คราวนี้คนที่เมาอลวาดเป็นผู้หญิง
เหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมลองดูค่ะ

ใครว่าทำ
ไม่ใช่ อย่าไปชี้หน้าเขาไม่เอาพูด อยู่ไม่
ฉีหน้า พูดจาดีๆลูกไม่เอา ก็รู้แล้วยาย โอ๊ย มันทำยังไงกับหนูบ้างเนี่ย กูไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของมึงอะ

มึงมึงตีกูสารรักษัตริย์
ผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า

ตำรวจสพเมืองแพร่หกนายมาช่วยระงับเหตุนะคะ

เหมือนกับโวยวายไม่พอใจญาติอะไรแบบนี้ค่ะ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์นะคะ